เหมือนอาหารอร่อยเราก็ต้องลองซื้อลองทานลองกินนะคะ
แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีอาหารการกินที่แบบเด็ดใช่ไหมคะ
ถ้าคุณไปเที่ยวพยาวนะดิฉันแนะนำให้คุณไปซื้ออาหารนี้ทาน
หมูพวงหมูพวงร้านนี้คือร้านหมูร้อยห้อยตอกหมูห้อยร้อยตอกนะคะ
เขาบอกว่าเด็ดจริงเพราะว่าน้ำซอสที่เขามาหมักทำหมูพวงนี่นะ

และที่สำคัญราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น

ราคาย่อมเยาว์ค่ะคุณค่ะ
ร้านนี้นะขายดิบขายดีมาก
ลูกค้ามาซื้อไปทานกันแบบโหยไม่ขาดสายมาแล้วมาอีกมากันต่อเนื่องพ่อค้ามือระวิง
เพราะว่าความอร่อยที่มัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดนี่แหละ
เป็นสิ่งที่ทำให้เขาขายดิบขายดี
และอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น
เจ้าของร้านนะคะคือคุณลุงสอนศักดิ์คำไหลหรือลุงติ่งค่ะ
ลุงติ่งบอกว่าร้านหมูห้อยร้อยพวงหรือหมูแดดเดียวนี่นะคะขายมาประมาณปีนึงแล้วแหละ
ซึ่งหมูมัดตอกพวงของตัวเองนี่นะแต่ละวันนี้นะจะเอาหมูสดใหม่จากฟาร์มมาเป็นวัตถุดิบ
จะไม่เอาหมูค้างเก่าหมูค้างคืนหมูที่ทิ้งเอาไว้ข้ามวันมาจำหน่ายแน่นอนนะ
แล้วก็เอามาหั่นมาทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะไปหมักด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านที่ไม่สามารถบอกใครได้จริงๆ
เป็นความลับเพราะต่อให้บอกไปยังไงก็ทำไม่เหมือนอะ
เป็นของที่พิเศษจริงสำหรับร้านที่คุณลุงติ่งคิดขึ้นมานี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติที่หมักเรียบร้อยก็จะเข้าเนื้อแล้วก็อร่อยอร่อย
เสร็จแล้วก็เอามาทอดในกระทะทองเหลืองแบบนี้ค่ะมันจะทำให้หมูเนี่ยนะคะทอดออกมาได้สุกพอดีแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย
ขายกันสดๆแบบนี้คุณผู้ชมดูหมูชิ้นใหญ่ด้วยนะไม่ ธรรมดานะเนี่ย อ๋อเนี่ยคุณผู้ ชมสิบบาทค่ะคุ้มมากๆเลยใครเห็นแล้วอยากจะไปพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวคุณเองใหญ่นะใหญ่นะ ครับโอ้โฮ พวงใหญ่ด้วยอะสิบบาทเหรอเนี่ย
จังหวัดพยาวค่ะคุณผู้ชมไปถามหาเลย
ลุงอยู่ไหนลุงติ่งลุงติ่งหมูพวงอะค่ะ

ขายกัน ทุกวี่ทุกวันใช่ขายดิบขายดี คนละพวงเหรอคะ เขารู้จักกันดีพวงได้ไหมฮะ สามพวงเลยเหรอ
ดิฉันคนเดียวสิสามพวงคุณจะกินคุณก็สั่งกันเอาเองสิ
ไม่เคยมีน้ำใจเลยให้ตายเถอะ
ทำไมต้องมีคุณยังไม่เคยมีให้ดิฉันเลย

คุณยังจะมาขอน้ำใจจากฉันสิบบาทน่ะ
ฉันขอยืมห้าบาทเมื่อกี้คุณยังไม่ให้เลย

เหงาหงอยเศร้าจ้อยกันเป็นธรรมดา